มาดูต่อกันที่หนุ่มโป๊ปกันบ้างดีกว่านะครับ

บอกเลยว่าฮอตติดลมบนจริงนะคะ
แล้วตอนนี้เนี่ยงานอีเวนต์เนี่ย
เรียกได้ว่าไม่เว้นสักวันเดียวเลยนะคะ

ใช่ต้องบอกว่าเป็นขาขึ้นน้ำขึ้นให้รีบตักนะคะ

หลายคนมองว่าละครสุดฮอตที่เจ้าตัวเล่นตอนนี้

บางคนก็เดาว่าเอ๊ะเป็นเพราะว่าเกิดข่าวเฉาที่เกิดขึ้นหรือเปล่า
ทำให้คนไม่ไปพูดถึงในเรื่องของทวิสเตอร์นะคะคุณ

เนื่องจากว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่สามารถห้ามความคิดใครได้ค่ะ
จริงบางงานก็ติดต่อไว้นานแล้วนะฮะ
อย่างงานนี้ติดต่อก่อนละครจะออนอีกครับ

ผมแค่รู้สึกว่าเราก็ทำงานมีโอกาสทำก็ทำ

เทรนด์ทวิตเตอร์ตกเหรออ๋อ อ๋อ ปกติมันจะอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งช่วงนี้ที่ผ่านมา อ๋อ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็อันนี้ก็พูดยาก
ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของคนที่เขาจะตัดสินแล้วล่ะผม
เรียกว่ารับเอาสิ่งดีที่ทำให้เราสบายใจ
ก็แล้วกันนะคะแล้วก็ไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อน
เป็นกำลังใจให้กับพี่หมื่นนะคะคนอื่นคิดยังไงไม่รู้
แต่ไอคิดถึงอยู่นะจ๊ะ ชื่นใจแล้วตอนเช้าตอนนี้นะคะ